ที่พระนครศรียุธยาไม่แน่ใจว่าความอยากกินหมูกระทะเป็นเหตุหรือไม่อย่างไร
เขาก็นั่งล้อมวงกินหมูกระทะกันแต่ก็มีดื่มเครื่องดื่มมืนเมากันด้วย
จริงรวมตัวกันกินหมูกระทะด้วยกันช่วงนี้มันไม่ได้อยู่แล้วโควิดสิบเก้าเนาะ
ตำรวจไปเตือนนะคะก็ดูเหมือนเรื่องจะจบเหมือนจะแยกย้าย
แต่กลายเป็นว่ามีอยู่คนหนึ่งไม่จบเมาแล้วก็ไปต่อว่าตำรวจค่ะ
เลิกก็เลิกไป เลิกได้เราก็กินเราก็กินกันแค่นี้ จะไปโรงพักหรือว่าจะเอาไง จะขึ้นนอนบนห้องหรือจะไปที่โรงพัก โอเคครับ ได้เดี๋ยวผมไปโรงพักก็ได้
เฮ้ย เบียดเบียดเบียด
เกลียดความเกลียดเกลียดประชาชน มีบ้างไหมช่วยเหลือประชาชนมึงมีไหม มึงช่วยเหลือ พี่ขอโทษด้วยค่ะ
ชนอะไรมั่ง มึงอะหยุด หยุดใส่กุญแจ

มาดื่มเหล้าอะไรกันช่วงเวลานี้ได้ยังไงนะคะ
อันนี้คือคลิปจากหมวกของตำรวจนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวาน
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนที่เขาเช่าหอพัก
ล้อมวงกินหมูกระทะเสียงดังมาก
มันก็ละเมิดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ก็นั่งรวมกลุ่มกันอยู่หกคนทั้งชายทั้งหญิง

ก็เข้าไปเตือนขอให้แยกย้าย
เตือนนะตำรวจบอกเบื้องต้นคือเตือนแยกย้าย
ผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มบอกว่ายังไม่สามทุ่มเลย

แต่ตำรวจบอกว่ามันไม่เกี่ยวว่าจะเคอร์ฟิลล์หรือยัง

หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่มันผิดหลักอยู่แล้ว

มีผู้ชายคนหนึ่งก็โกรธโวยวาย
แล้วก็เรียกร้องเงินเยียวยาแล้วก็ด่าทอตำรวจด้วย

ท้าทายตำรวจว่าไปโรงพักก็ได้นะอะไรนะ
เพื่อนก็พยายามจะขอร้องว่าหยุดเถอะหยุดเถอะ
ตำรวจก็เลยเอาตัวไปโรงพักนะคะ

แต่เพื่อนก็ขัดขวางไม่ให้ใส่กุญแจมือ

ตำรวจก็นำตัวผู้ชายคนนี้ไปโรงพักนะคะ
ชุลมุนชุลเกอยู่แบบนี้

ตำรวจบอกว่าต้องเอาตัวไปสงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วเพื่อนๆเนี่ยไปด้วยกันไหมไปโรงพักด้วยกันไหม เชิญไปด้วยนะนี่นะคะ ต้องไปด้วยนะ คืออยุธยาเนี่ยก็เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและ
ใช่ค่ะแล้ว ถูกต้องคุณรวมกลุ่มกันคุณอ้างว่ายังไม่สามทุ่มยังไม่เคอร์ฟิลล์แต่คุณไม่ใส่หน้ากากอนามัย ห้ามรวมกลุ่มเกินห้าคนด้วยนะ
รวมกลุ่มมาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กัน หกเจ็ด คนแบบนี้นะคะ เช้าวันนี้ตำรวจก็นำตัวกลุ่มนี้ค่ะส่งศาลแขวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำรวจเขาเอาจริงนะคะจากตอนแรกตำรวจบอก ครับ
แค่ตักเตือนให้แยกย้ายสุดท้ายคุณไม่ยอมคุณโวยวายตำรวจตำรวจเขาเอาจริงค่ะเขาแจ้งดำเนินคดีสองข้อหานะคะ
ดูหมินเจ้าพนักงานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน ครับ
สารมีคำสั่งจำคุกนายทองสุกสมฤทธิ์คนที่โวยวายอะค่ะ
เดือนนะคะปรับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
โทษจำคุกรอลงอาญาเอาไว้สองปี
ส่วนเพื่อนสี่คนสั่งจำคุกคนละสามเดือน
ปรับคนละ สามพันห้าร้อย บาท
โทษจำคุกรอลงอาญาคนละสองปี
เห็นไหมคะถ้าคุณแยกย้ายตั้งแต่ต้นมันก็จบ

พันตำรวจโทคมชนะอนันตารองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสภ.พระอินทราชาบอกว่า
คือตำรวจได้รับการร้องเรียนว่าที่หอพักนี้
สุมล้อมวงดื่มเหล้ากันเสียงดังมาก
ตำรวจไปตรวจสอบและตั้งใจว่าแค่ตักเตือนให้เขาแยกย้ายกันก็จะจบเรื่อง
แต่กลายเป็นว่าเขาไม่ยอมจบแล้วมันมีภาพตามที่เห็นในคลิป
ตำรวจบอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตำรวจพยายามจะอธิบายให้เข้าใจสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่ทุกคนต้องช่วยกันดูแลตัวเองช่วยกันดูแลสังคม
คุณมารวมกลุ่มกันแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ได้จริง
สุดท้ายก็เนี่ยเอาจริงส่งฟ้องศาลเลยค่ะ
อยากกินหมูกระทะค่ะหมูกระทะมื้อนี้นี่ราคาแพงเหลือเกิน

คือช่วงนี้เนี่ยทุกคนทำงานร่วมมือกันอย่างหนักนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องช่วยกันหน่อยนะ
ให้มันผ่านวิกฤตไปก่อนเถอะนะแล้วเดี๋ยวพี่จะฉลองอะไรยังไง
จะหมูกระทะกี่หมูกี่กระทะอะไรก็ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน มาล้อมวงกินกันทีหลังครับ